สามีทั้งหลายลืมอะไรลืมได้หมดเลยบนโลกนี้
แต่คุณจะลืมเมียตัวเองไม่ได้ค่ะ

เดินมาคนเดียวยี่สิบกิโล
สามีลืมทิ้งไว้ข้างทาง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ

ชื่อว่าพี่อำนวยชัยมูลอายุ สี่สิบเก้า ปี
เดินมายี่สิบกิโลจริงๆไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจค่ะ

ทิ้งไว้อยู่ข้างถนนสายสามศูนย์สี่ค่ะ
เข้าอำเภอกบินบุรีที่ปราจีนบุรีค่ะ

ตัวเธอเนี่ยกับสามีเธอมาจากระยองเลยนะ
เพราะโอ้คิดแล้วนี่ใกล้ปีใหม่เนอะ
อยากจะกลับบ้านไปที่จังหวัดมหาสารคาม
แม้จะไปฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ก่อนถึงสพกบินบุรีนี่แหละค่ะ

แต่สามีไม่พูดอะไรไม่สนใจแล้วลงจากรถไปเลยคงไม่ไหวจริง

เธอกลับออกมาเพราะเธอเองก็ไปทำธุระส่วนตัว
เดินออกมาสามีกับรถหายไปแล้วค่ะ
หายไปเลยเธองงมากค่ะว่าสามีหายไปไหน
แล้วที่สำคัญคุณเวลาลงมาอย่างนี้ของทุกอย่างมันอยู่บนรถถูกไหม
ทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋าเธอไม่มีเงินติดตัวสักบาท
ทุกอย่างอยู่ในรถและมืดสนิทในเวลานั้น
กลัวไม่ปลอดภัยก็เลยเดินตามถนนไปเรื่อย
โรงพักอยู่ตรงไหนอยากจะไปขอความช่วยเหลือ
เอาจริงพี่อำนวยพี่โกรธไหม

และถ้าเกิดหากติดต่อสามีไม่ได้นะคิดแล้วแหละ
จะเอาสร้อยทองถอดออกจากคอเก็บเอาไว้ในกระเป๋า

เป็นห่วงครับ รักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่สามีเนี่ย